คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเรากำลังนั่งเท้าความอะไรกัน
โดยเฉพาะลูกมดนี่บอกพี่เป็นแขกคนแรกที่ ลูกมดบอก ไม่รู้จัก หนูไม่รู้จัก
ทำไมจะไม่รู้จักแจ็คอะ
เจ๊เห็นน่ะ รายการของเราสองปีนิดแขกรับเชิญบางคนเขาก็โอเคไปรายการ

ก็เป็นช่วง เพราะหนู ทำงานหนักๆจริงๆก็สิบปี เกือบสิบปี
แต่เมื่อกี้ตอนอยู่ในห้อง เขาบอกมดดำดูดวงนี้ไว้นะ
ดวงนี้เป็นดวงที่น่าศึกษาที่สุด ใช่
เราเอาแขกรับเชิญอุ้ยเดี๋ยวคุณจะดีมากคุณจะดังมาก

ดวงนี้เป็นดวงที่น่าสงสารที่สุด
ทั้งน่าสงสารทั้งน่าศึกษาทั้งน่าทึ่ง

คุณแจ็คธนพลเกิดวันที่สิบเก้าเมษายนพศ
เวลาเนี่ยปิดเอาไว้นะเป็นเรื่องส่วนตัวเขา

เกิดวันที่เกิดเนี่ยช่วงวันที่เกิดเนี่ยอยู่ราศีเมษ
แต่เวลาที่เกิดทำให้จุดเกิดเคลื่อนโลกหมุนรอบตัวเอง

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหกโมงถึงแปดโมงก็เมษ
โมงถึงสิบโมงก็พฤศพนี่คือการดูอย่างละเอียด
เพราะฉะนั้นคุณแจ๊คลักษณะสถิตราศีกัน

คนเกิดราศีกันเมื่อหลายปีที่ผ่านมา
ประมาณสักสี่ห้าปีที่ผ่านมาถูกดาวเสาทับ
แล้วก็มาโดนลาหูอีกรอบนึง
โดนหนักไงเขาเรียกเสาราหูดาวร้ายทั้งนั้นเลย
มาทำมุมร้ายเพราะฉะนั้นในระยะเวลาประมาณ ห้าหก ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อยู่ในมุมที่เรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็น
มิแลเห็นที่ซึ่งจะพึ่งพา
ดวงชะตามันอับ ก็คุณแจ็คก็หายไป
อาจจะไปอยู่ในสภาวะปกติที่ไม่ได้มีชีวิตที่หวือหวา
พื้นดวงชะตาเนี่ยนะยังแปลกอีกว่า ในวันที่เกิดคือสิบเก้าเมษายน
เกิดหลังสงกรานได้ไม่นานแน่นอนช่วงนั้นเป็นช่วงฤดูร้อน
แล้วพอสองร้อยสิบเก้าร้อนยังเป็นร้อนฝนยังเป็นฝนหนาวยังเป็นหนาว
ฤดูยังเป็นฤดูเป็นคนรุ่นเก่า
เก่าที่เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนยุค หลังพศสองพันร้อยยี่สิบห้ามาเนี่ยนะ
หลังที่กรุงรัตนโกศิลปครบรอบสองร้อยปีสองร้อย สองร้อยยี่สิบห้าเนี่ย
โลกมันเปลี่ยนแปลงไปมากแต่ใครเกิดสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนี่ย
ยังมีชิดที่แบบเดิมแบบเดิมที่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาก
อาทิตย์อยู่ราศีเมษชีวิตส่วนหนึ่งเป็นชาวราศีเมษ
มันก็ดีอยู่นะมีดาวพุทธกลุ่มจุดเกิดมีดาวพฤหัสบดีกลุ่มจุดเกิด
มันน่าจะดีแต่บังเอิญไอ้ลักษณะจุดเกิดเนี่ย
มันบีบไอ้ดาวที่เด่นพวกนี้ไปเป็นมรณะหมด
ตนุก็มรณะพฤหัสก็มรณะอาทิตย์ก็มรณะตีความได้ว่า
หนึ่ง ชีวิตเกิด ระหว่างที่เกิดปีที่เกิดก็จะเกิดเหตุเพศภัยในครอบครัวในวงตระกูลหลายเรื่อง
เช่นปู่ย่าตายายหรือบุคคลในครอบครัวสูญเสีย
สองจะเกิดเหตุการณ์เรื่องราวมากมายที่มีการพัดพรากสูญเสีย
เกิดมาแล้วจะมีชีวิตที่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนถิ่นฐานที่อยู่
ตั้งใจเรียนแบบนี้มีเป้าหมายแบบนี้คิดแบบนี้
จะเปลี่ยนไปหมดไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ชีวิตจะเปลี่ยน
สามครอบครัวที่เคยมีก็อาจจะพ่ออาจจะย้ายไปทางแม่ไปทาง
คือมันเป็นชีวิตที่พลัดพรากสูญเสียเปลี่ยนแปลงในพื้นชะตากำเนิด
แล้วถ้าคนประเภทนี้นะตั้งสติไม่ได้ไม่เอาธรรมะมาอยู่ในใจ
ก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่าเป็นโรคจิตป่วยจิต มีอาการเป็นเด็กแย่ผิด
คือเป็นเด็กกลายเป็นอีกประเภทหนึ่งไปเลย แล้วในดวงชะตายังหนักกว่านั้นนะ
ถ้าเป็นพูดถึงจันทร์มันก็จะเป็นเรื่องของแม่
ถ้าเสาเล็งจันทร์ก็น่าจะแยกแยกกับแม่ แยกกับแม่หรือพัดพราก
จากแม่หรือคุยกับแม่ไม่รู้เรื่องและอาทิตย์พ่อเป็นมรณะใน
พื้นชะตาอีกก็แปลว่าพ่อก็ต้องพัดพราก เหมือนครอบครัวนี้แตกแยก อืม
แล้วเสาเล็งจันทร์เสาถึงรักถึงจันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติ ลูก
เมียหนีแปลว่าครอบครัวที่มีอยู่ก็ไม่เป็นครอบครัวรวมถึงการจะมี
ครอบครัวก็ยากเห็นไหมแค่ฟังพื้นดวงชะตาแค่นี้คุณแจ็คก็รู้สึก
แบบที่พ่อหมอลักษณ์ พูดไหมคล้ายๆอย่างนี้ไหม มันมันมันก็คล้ายอะฮะ อ่าก็พ่อแม่เลิก
กันนะตั้งแต่เด็กก็อยู่กับปู่กับย่า จนจนโตถึงกลับมาถึงกลับมาอยู่กับแม่
เสาเป็นคู่แตกแยกคาดพรากแปลว่าไอ้เพื่อนที่รักก็ไม่

เออเพื่อนแต่เพื่อน

มันย้ายที่บ่อยไงอาจารย์เพื่อนเก่า

แต่พี่แจ๊คบอกว่าโตขึ้นมาสักหน่อยก็ย้าย
กลับมาอยู่กับแม่ทำไมถึง ย้ายกลับมาอยู่กับแม่ฮะ ใช่
อ่าวันนี้เข้ามาเรียนนะครับ

จริงก็ไปมาหาสู่อยู่ แล้วครับอยู่ แล้ว
ครับผม ก็ไม่ต้องปรับอะไรมาก
เพราะว่าผมสนิทกับเพื่อน

เห็นไหมเขาจะมีเพื่อนรุ่นแม่

เอาเราดูต่อดูต่อดูต่อสิเพื่อนของเขาเป็นใคร

เพื่อนที่เป็นเพื่อนที่คุยได้เดี๋ยวนี้

เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะในดวงชะตานี้ก็เหมือนกันเลย

ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรารู้จักและเคารพนับถือ

แบบเป็นผู้ใหญ่แล้วยิ่งแจ๊คยิ่งหนักนะ

แล้วคนรู้ใจล่ะสมมุติเรื่องแฟนเรื่องความรัก
จะได้คบเด็กคุยไม่รู้เรื่องอีก

คุยได้ไม่กี่วันก็ปวดกระบานเพราะว่า

ใช่ไหมก็เลยต้องไปคบกับคนแก่

แบบหาสามีไม่ได้เพราะมันก็จะไม่เข้าใจว่า

ก็ดันไปคบกับผู้หญิงที่เคยมีครอบครัวมาแล้ว

แล้วก็เปิดเผยไม่ได้อีกก็ต้องแบบปิดปิด

หลายอย่างเนี่ยมีกรรมมากนะ

ไม่ใช่ชอบชีวิตมันเป็นอย่างนี้ดูดวงชะตาอืม

มีอายุมากกว่าหรอกเพียงแต่ว่า

ส่วนมาก ยอมรับเถอะยอมยอมรับไปเถอะยอมรับไปเถอะ
คือเด็กเด็กเด็กที่

เขามีความคิดมีอะไรอย่างนี้

กำลังจะประกาศฮะคุณแจ็คกำลังจะประกาศว่าอีหนูที่อายุน้อยๆแล้วมีความคิดนะพี่แจ็คก็เปิดรับอยู่ รับรับเอา ส่วนใหญ่ที่จะเจอส่วนใหญ่ที่จะเจอก็คือวุฒิภาวะมากกว่าเรา
ส่วนมากที่คบมาก็จะจะแก่แก่กว่าผม เออก็ยอมรับเลยแก่ ตอนเด็กๆอะ แต่ไม่แก่เยอะนะ
แต่ก็ก็มีก็แก่ก็ได้ เธอโดนขนาดสักขนาดนี้เธอไม่ยอมรับตัวก็รีบไปอยู่นู่นเลย แต่เด็กก็เด็กกว่าก็

ไม่เล่าแต่ไม่เล่า มีมีแต่ว่าเด็กแค่

เนี่ย เริ่มเข้าวงการบันเทิงได้ยังไงดีกว่า

ลุงผมที่แม่รู้จักนะเขา ค่ะ

ที่งานทำบุญบ้านแล้วเขาได้ยินผมร้องเพลง

ไปร้องเพลงร้านลุงกัน

อยากได้ตังค์ก็ไป ไป

ปิดเทอมมันก็ประมาณสักสองเดือนมั้ง

เดี๋ยวจะพาไปสมัครอะไรเป็นนักร้อง

คือเป็นคนฉลาดในความกันล่อน

ยาวเลยแล้วจะขลังมาก

เพราะอะไรแม่มะแหม่มเพราะดวงชะตาเขามีดวง

เป็นจุดดับในดวงชะตาเลย
โห การเงินดับนี่มันจนมากเลย

ย้อนกลับไปประมาณสักเกือบยี่สิบปีคืนนึง
เขาบอกได้ทิพย์เป็นแสน